คุณผู้ชมเคยสงสัยไหมคะว่าพวกรถยนต์รถจักรยานยนต์ที่เสียงมันดังมาก

อยากรู้นะอยากรู้จริงว่า
การที่เครื่องมันเสียงดังเนี่ยมันเป็นยังไงเหรอ?
เพราะว่ามันมีเหตุการณ์สลดเกิดขึ้นหลายครั้งแล้วจากไอ้เสียงเครื่องดังแบบนี้ค่ะ
ที่เชียงใหม่นะคะเมื่อช่วงตีสองที่ผ่านมามีโทรศัพท์แจ้งมาจากโรงพยาบาลว่า
เด็กชายวัยขออภัยเยาวชนวัยสิบแปดคนนึงต้องเสียชีวิตจากเหตุการณ์ทะเลาะวิวาท
เพราะหาว่าเบิ้ลเครื่องเสียงดัง
เนี่ยคุณผู้ชมดูกล้องวงจรปิดจับภาพได้หมดเลย
คนแรกวิ่งเข้าไปผลักคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์จนล้มแล้วก็เนี่ยค่ะ
ทุกคนวิ่งกรวนเข้ามาแล้วรุมทำร้ายเขาคนเดียวอะค่ะ
รุมกันยิ่งกว่าหมาหมู่อีกนะทั้งกระทืบทั้งต่อย
เหตุการณ์ที่เกิดตั้งแต่ห้าตุลาคมนะคะล่าสุดตีสองวันนี้เขาเสียชีวิตแล้วอะ
แล้วเขาก็เป็นเยาวชนอนาคตไกลเป็นลูกคนโตของบ้านหลังหนึ่งที่
กำลังจะเป็นเสาหลักให้กับพ่อแม่
เหตุการณ์นี้เขาบอกว่าคนที่เข้าไปรุมทำร้ายรุมกระทืบเนี่ย
จากคนไทยแล้วมีชาวจีนด้วยนะคะ
ผู้เสียชีวิตคือนายเสกสลีวงหรือว่าน้องเซตอายุสิบแปดปี
เป็นชาวตำบลศรีดงเย็นอำเภอชัยประการค่ะ

น้องเนี่ยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วแต่สุดท้ายน้องก็เสียชีวิตไป
น้องมีเรื่องกับกลุ่มวัยรุ่นจาก ชัยประการนี่แหละ

คือพอไปตรวจสอบดูไอ้กลุ่มนี้เนี่ยนะ
ก่อนที่จะมารุมทำร้ายน้องเซ็ตจนตายเนี่ยนะคะ
เขาเพิ่งจะไปมีเรื่องกับกลุ่มวัยรุ่นจากอำเภอฝาง
มาเที่ยวงานทำบุญสลักพัดปงตำเอง

คณะกรรมการจัดงานก็รีบเข้ามาห้ามปรามแยกย้ายกันไป
เหมือนงานจบคนไม่จบอารมณ์มันค้างอารมณ์ยังไม่จบอะค่ะ
บังเอิญน้องเซ็ตขี่รถมากับเพื่อนอีกคน
ที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับวัยรุ่นกลุ่มฝางที่เพิ่งตีกันไปเลยนะ
ขี่รถผ่านมาพอดีอะค่ะ
แล้วก็เลี้ยวเข้ามาจอดที่หน้าวัดปงตำเท่านั้นแหละค่ะ

ผลักเขาล้มลงไปเลยแล้วก็รุมทำร้ายรุมกระทืบเขาโดยบอกว่า
เบิ้ลเครื่องเสียงดังเหรอแค่เนี้ย

ไกลมากอะวิ่งมาไกลมากเพื่อมาทำร้ายเขาอะค่ะ
แต่พอตรวจสอบกล้องวงจรปิดดูโอ้โหคุณดูสิ
กี่คนอะนับเข้าไปสิครับล้มได้ยังไงอะ
คนมันวิ่งไปผลักแล้วก็รุมกระทืบกันแบบนั้น เมื่อวานค่ะ
นายอนุชาคนที่เราวงลูกศรสีแดงอะคนที่วิ่งเข้าไปผลักน้องเซ็ตจนล้มจากมอเตอร์ไซค์เนี่ย
มอบตัวกับตำรวจนะเขาบอกว่าเขาไม่ทำอะไรเลย
เขาอะแค่ผลักน้องเซ็กแค่ครั้งเดียวแล้วพอช่วงชุลมุนกันอะ
เขาก็พยายามห้ามกลุ่มวัยรุ่นแล้วนะ ห้ามไม่ให้ทำร้ายอะ
แต่กลุ่มวัยรุ่นคนอื่นก็ยังไม่หยุดแถมยังมีชาวจีนด้วย
มีหลายคนแต่จำไม่ได้จำได้แค่คนเดียวคือนายยี่ถัง
เพราะว่าคนนี้เขามีฉายาว่าตาดำเพราะเขามีปานใต้ตานี่นี่คือยี่ถัง
เอาอะไรไปปิดแล้วนั่นน่ะ เออ ปิดไว้ครึ่งหนึ่ง
อะเบื้องต้นนายอนุชาคนที่มามอบตัวคนนี้ถูกตั้งข้อหาไว้แล้วนะคะ
ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเสียชีวิต ตอนนี้กำลังขยายผลจับกุมวัยรุ่นคนอื่นๆมาดำเนินคดีด้วย

เสียใจมากนะแม่บอกว่าไงรู้ไหมน้องเป็นลูกชายคนโตช่วยงานที่บ้านปกติน้องก็ไม่เกเร
น้องมีความฝันอยากจะเป็นนักแข่งโมโตครอสมืออาชีพแล้วคุณรู้ไหมว่าวันเกิดเหตุ
น้องไปซ้อมเพื่อเตรียมจะแข่งขันวันเสาร์ที่จะถึงนี้

ก็เครื่องมันแรงอะ
แล้วคืออย่างที่บอกอะอยู่ก็ไม่ได้ใกล้กันอะแล้วเขาก็แค่ขี่ผ่านมาเขาไปเบิ้ลเครื่องใส่คุณตอนไหนอะ
นะครับยังไงก็เอาคนผิดลงโทษให้ได้ทั้งหมดทุกคนแล้วกัน